คู่นี้กันบ้างรักกันก็ไม่ต้องปิดค่ะ
บกันมาตั้งเจ็ดปีแล้วนะคะสำหรับพี่อู๋นวพลค่ะ
ปีสองพันตอนนั้นฉันยังกระโดดยางอยู่เลย
จะบอกว่าแต่ว่าความหล่อยังสตาร์ฟอยู่นะคุณ
ผ่านไปเกือบยี่สิบปีหน้าก็ยังหล่อเด้งใสอยู่นะฮะ

เพียงแต่ว่าตอนนี้เห็นว่าผ่านตัวไปเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวนะคะ

ก็ทำงานนู่นนั่นนี่ไปได้แวบได้หลายช่องนะคะ
แล้วก็เห็นว่าไปคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานไปแล้วนะคะ
คุณไอซ์ชัชมนต์ค่ะคบกันมาตั้งเจ็ดปี
แล้วเนี่ยจะแต่งงานอะไรยังไงเมื่อไหร่
เดี๋ยวไปฟังพี่อู๋นวพลกันหน่อยค่ะ

เขาก็เขินพูดมือไม้ส่งมือไม้สั่น

มกราต้องไปงานคุณยุ้ยก่อน ใช่